ทุกวันนี้เราเจอคนเร่ร่อนคนขอทาน

หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าคนที่ไร้ที่พึ่งเนี่ย

ทำให้ล่าสุดครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่ากระทรวงพมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายจัดสวัสดิการสังคม

เพราะว่าวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญระดับโลกก็คือ
วันผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะโลกนะครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปิดเผยว่าวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกๆปีครับ
เป็นวันผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณโลก
ซึ่งทางกระทรวงโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ขับเคลื่อนภารกิจแก้ปัญหาผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ

ตัวเลขในกรุงเทพมหานครล่าสุด

ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่อยู่ในภาวะคือว่างงาน

ซึ่งทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจัดสวัสดิการสังคม

ด้วยการจัดหาบ้านเปิดสถานีมิตรไมตรี
ให้บริการพักพิงแบบชั่วคราว

และสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ
เพื่อให้บริการสวัสดิการขั้นพื้นฐาน

ที่หัวลำโพงรวมทั้งที่บางซื่อเนี่ย
จากปัญหาที่พบคือคนมาแล้วก็อาจจะ ตกงาน

ซึ่งก็ร่วมกับทาง รถไฟประเทศไทยนะครับดำเนินการ
และที่จุดหนึ่งเขาทำที่บางซื่อนะครับ
ด้านนายนาธีสรวรี
เปิดเผยว่ามูลนิธิอิสระชนครับร่วมกันกับบ้านมิตรไมตรีกรุงเทพสำรวจผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะสะสมตลอดทั้งปี สองพันห้า
มีจำนวน สามพันสามร้อยสิบเอ็ด คน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากเป็นปีปลอดม็อบและเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว
แล้วก็คาดการณ์ต่อไปนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ
เนื่องจากรัฐมีนโยบายจัดระเบียบชุมชนริมคลอง
ทำให้ส่วนใหญ่ คนที่เช่าบ้านแล้วก็ไม่มีกรรมสิทธิ์เนี่ยอาจต้องออกมาเร่ร่อนมากขึ้น
โดยเลขาของมูลนิธิอิสระชนนั้นเรียกร้องให้รัฐจัดสวัสดิการภาคประชาชน
อย่างเป็นระบบอย่างเป็นธรรมอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะการทำงานตามกลไกพร
คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เน้นระบบให้ชุมชนดูแลกันเอง
โดยการสร้างศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในชุมชนและจัดสวัสดิการครอบคลุม
แนวทางเหล่านี้ครับคาดว่าจะช่วยลดปัญหาได้ครับ